คุณผู้ชมครับเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาที่สมุทรประการที่โต๊ะสนุกแห่งหนึ่งครับ
มีฝ่ายหนึ่งกลับไปกลับมาพร้อมพวกยี่สิบคน
โอ้โห มีดปืนและระเบิดเลยเกิดเป็นภาพนี้ขึ้นมา
บอสเอากลวยเข้ามา อุ้ยล้อบอกให้กลวยเข้ามา บอส ไอ้บอส
มึงฟังกูไหมเนี่ย เออ

ไปเถอะกลัวไป
อสก็ถ่ายคลิปผู้หญิงก็เรียกบอสไปกันเถอะ
กลัวจะโดนลูกหลงจะลอยขึ้นมาด้านบน
แต่เหตุการณ์คือนี่อยู่ที่หน้าร้านสนุกเกอร์

เหมือนมีทั้งเสียงปืนเสียงระเบิดปลาขวดแก้วขวดเบียร์อะไรต่าง
ใช่เป็นระเบิดปิงปองตุ้มตามตุ้มตาม
มีเสียงขวดแตกอะไรแบบนี้คือ

คุณผู้ชมเหตุการณ์เที่ยงคืนที่ผ่านมาครับ
ยกพวกตีกันที่ร้านสนุกเกอร์แห่งหนึ่งแถวหมู่บ้านการเคหาเมืองใหม่บางพลี
ในพื้นที่บางสาวทงสมุทรประการ

ตำรวจสพบางสะทงพร้อมกับกู้ภัย
มูลนิธิอาสาสมัครกู้ภัยป่อเต็กตึงก็เข้าไปตรวจสอบ
ในร้านเจอคนเจ็บสองรายเป็นเยาวชนอยู่เลยครับ
อายุสิบแปดปีอันนี้คนนี้ถูกมีดฟันที่ศีรษะและแขนแล้วก็ขา
อีกหนึ่งคนอายุสิบเก้าปีอันนี้โอ้โหฟกช้ำทั้งตัวเหมือนกัน

ต้องประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าเจอยี่สิบต่อสองนะครับ
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์สองคันพลิกความเสียหายอยู่
มีคราบเลือดมามีปืนลูกโม่ด้วยสลักลูกโม่ด้วยนะฮะ
อยู่ที่พื้นก็เก็บทุกอย่างเป็นหลักฐาน

กำลังจะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านกัน
แต่จู่วัยรุ่นยี่สิบคนขี่รถกันมาสิบคัน

เริ่มต้นด้วยการเครื่องระเบิดปิงปองใส่ก่อนสามลูก
ตุ้มแล้วก็รุมทำร้ายรุมกระทืบทั้งมีดฟันจนเพื่อนบาดเจ็บ
ทั้งเอาไม้ตีทั้งแบบโอ้โหมาหมดนะครับ
ส่วนตนเองเนี่ยทิ้งรถก่อนแล้วก็วิ่งเลย
วิ่งคนละทิศคนละทางกันไปหลบหนีก่อน
กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ ตามอีกสุดท้ายก็หนีกันไป
ตนจำได้เลยนะว่ามีวัยรุ่นผู้ก่อเหตุบางคนมาเล่นสนุกอยู่โต๊ะใกล้กัน
แต่พอเลิกเล่นแล้วกลับไปแล้วก็กลับมาแบบนี้
แต่ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนและไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนด้วย
ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะยกพวกมารุมทำร้ายกันแบบนี้ทำไม
ช่วงที่เราแทงสนุกอยู่จะมี มีครับเขามานั่งเล่นอยู่เขามายืนเล่นอยู่ครับกลุ่มเขาก็อยู่
ใช่อยู่ครับแล้วก็พวกพวกเขาก็เดินออกไปผมก็ไม่ได้อะไรผมก็แทงของผมก็
ผมกำลังจะกลับบ้านเนี่ยครับเขาก็มา แสดงว่ากลุ่มคนก่อเหตุนี่เขาก็อยู่ ในโต๊ะสนุกด้วยนะ ใช่ครับอยู่ แต่ผมไม่ได้
มองหน้าพวกเขาเลยไม่ไม่คุ้นหน้าเขาเลย เดินออกมาจากโต๊ะนุกพอขี่รถออกมากันเขาว่าไอ้นี่เข้ามาดักแล้ว มันก็ขี่รถมาดักหน้าพวกผมเลย
เมืองต้นตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดการคำเหม็นกันโดยที่ไม่รู้ตัว
แล้วก็เลยมีการก่อเหตุนี้ขึ้นมา
เดี๋ยวตำรวจกำลังติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ